เปิดปากกับภาคภูมิ
เห็นฟันน้องหายไปหนึ่งซี่นะคะแล้วก็โยกหนึ่งซี่
คุณยายก็เลยแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นถามน้องน้องก็ไม่บอก
ว่าฟันร่วงลงที่ห้อง คุณครูประจำชั้นหนึ่งทับสองค่ะปหนึ่งทับสอง
แล้วคุณครูก็ให้นักเรียนเอาฟันไปทิ้งนะคะ น้องบอกว่าโดนอะไรมาคะ โดนคุณครูทำร้ายโดยการเอารองเท้าตบที่แรกเอามือตบสี่ครั้งนะคะหลังจากนั้นก็หยิบรองเท้านักเรียนที่คว้าได้อยู่ทางประตูนะคะก็มาตบ
แล้วเขาก็ใช้วิธีไม้เรียวตีหลังน้องด้วยเหตุเหตุผลของครูว่าเขียนหนังสือไม่สวย น้องเขียนไม่สวยไม่ตรง
ทัดนะคะไม่เคยใครทำรุนแรงขนาดนี้นะคะ สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราจะคุยเรื่องของเด็กนักเรียนหญิงวัยเจ็ดขวบอยู่ชั้นปหนึ่งที่จังหวัดนครพนม
คุณยายของน้องเนี่ย ต้องการมาเปิดปากมาเปิดความจริงมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับหลานสาว
ยายบอกว่าหลานเนี่ยไปเรียนวันแรกนะฮะ ขึ้นปหนึ่งวันแรกไปเรียนวันแรก
โดนเลยครับทุกผู้ชมครับ บอกว่าครูประจำชั้นเนี่ย ตบซะเด็กเนี่ย
ฟันหักฟันหลุดเลย อีกวันโดนตีเขาที่แผ่นหลังถามว่าทำไมกว่า
เค้นกว่าจะถามหลานสาวได้เนี่ย ครูบอกว่าเขียนหนังสือไม่

ยายไปแจ้งความยายไปบอกพมยายไปคุยกับผอโรงเรียนแต่ทุก
ยังไงกับครูคนนี้ครูที่ทำร้ายหลานสาวเลยอยากมาขอความเป็น
ธรรมวันนี้เลยต้องคุยกับคุณยายนะฮะและคุณยายก็ร้องขอความ
ช่วยเหลือไปยังทนายรณรงค์แก้วเพชรด้วยนะครับทั้งสองท่านอยู่
กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดี
ครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีทนายรณรงค์ครับ เดี๋ยวคง สวัสดีครับ
จะได้สอบถามพูดคุยกันโดยเฉพาะทางคดีนะฮะทนายรณรงค์ ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนอีกแล้ว คุณยายฮะ ครับ
ยายช่วยเล่าให้ฟังหน่อย มันเกิดอะไรขึ้นกับหลานสาวเพิ่งเข้า
เรียนปหนึ่งเนี่ย แต่ก่อนน้องน่ะเรียนที่อัด เรียนที่โรงเรียนเซ็นยอแซฟนาแก่ค่ะ
ก็ไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้ค่ะคุณครูก็ไม่เคยทำร้ายร่างกาย
เด็กนะคะมีแต่เด็กแบบหยอกล้อกันผลักกันเล่นกันตามภาษาเด็กนะคะ
ไม่มีทำร้ายร่างกายกันนะคะครับแล้วทีนี้น่ะวันหนึ่งอะน้องน่ะ
คุณยายไปรับน้องอยู่ที่สนามโรงเรียน โรงเรียนเดิมนะคะ อันนี้คือ
โรงเรียนเดิม เดิมก่อนนะคะสาเหตุที่ย้ายจะมีสาเหตุว่า
เกิดมาจากเรื่องนี้ค่ะถึงได้ย้ายมาที่โรงเรียนคุณครูคนใหม่นะคะครับ
ทีนี้ก็เลยไปรับน้องน้องก็เลยบอกว่าคุณยายวันนี้น่ะ
หนูโชคร้ายไปหน่อยคุณยายก็ตกใจเนอะอยู่ดีดีมาโชคร้าย
ก็เลยถามหลานไปว่าหนูเป็นอะไรเขามาขึ้นรถกับคุณยาย
บอกว่าหนูน่ะโดนเพื่อนผลักตกบันไดอะบันไดโรงเรียน
โดนเพื่อนผลักตกเพื่อนผลักเพื่อนห้องเรียนด้วยกันค่ะอ่า
โดยที่เข้าใจว่าน้องน่ะจะไปแย่งป๊อปอิต
Pop It คือของเล่นเด็กนะคะบีบเล่นอะ ครับ
อ่าไปด้วยค่ะเพื่อนผู้หญิงไปด้วย ทีนี้น่ะ
ว่าคุณครูเด็กทำร้ายร่างกายกันแปลว่าคุณยายก็ไม่ติดใจเอาความเพราะเด็กด้วยกันเนอะ
คุณยายก็ขอแต่ว่าให้คุณครูเนี่ยไปตักเตือนว่าอย่าให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก
หรือไม่ก็ให้พ่อแม่น้องน่ะมารับผิดชอบเพราะว่าน้องน่ะเขาผ่าตัดมานะคะหน้าท้องของน้องน่ะปิดแม่
ก็เลยได้เย็บจากโรงพยาบาลอุบลค่ะแผลจะมีแผลอยู่หน้าท้องอยู่ก็เลยไม่อยากให้ผักน้องค่ะ
น้องเป็นเด็กน่าสงสารนะคะทีนี้ก็เลยคุณครูก็เลยบอกว่าได้สอบถามเด็กนักเรียนทุกคนแล้วว่า
ไปกับน้องป้อนข้าวน้องป้อนข้าวน่ะเดินไปคนเดียว
แล้วว่าคนที่ผลักน่ะไม่ได้ผลักแล้วว่าไม่ได้ไปด้วยสักคน
พยานก็ไม่มีสรุปน้องตกคนเดียวตกบันไดคนเดียว
อันนี้คือโรงเรียนแรกนะโรงเรียนเดิมนะ
ไม่เกี่ยวกับครูที่ว่ามามาตบน้องจนฟันหักนะ
ไม่เกี่ยวกันค่ะโรงเรียนเดิมอันนี้ยังไม่เกี่ยวเรื่องฟัน
เกี่ยวกับว่าเพื่อนผลักกันเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าในความรู้สึกของคุณยายว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้รับความเป็นธรรม
ห้องที่เด็กผลักกันก็แบบว่าให้เด็กมาขอโทษกันซะคือจบ
ยายก็ไม่มากเรื่องกระจกง่ายเองนะคะ
แต่ว่าคุณครูก็อยากให้คุณครูแสดงให้เด็กมีความรับผิดชอบ
ตั้งแต่ยังเด็กว่าเราทำผิดต้องยอมรับผิดนี่แหละค่ะ
มาขอโทษจบทีนี้คุณครูก็บอกว่าน้องน้อง
ขณะคนที่กล่าวอ้างว่าโดนโดนคุณยายกล่าวว่าผลักเนี่ย
ขอดูกล้องและขอพบผู้บริหาร
แต่เมื่อถึงวันนั้นคุณยายขอพบผู้บริหารจริง
บันไดเรียนอะชั้นเรียนเขาจะซูมเข้ามานะคะแต่บันไดทางลง
จะไม่มีแต่ซูมว่าเด็กเนี่ยสามคนเนี่ยไปด้วยกันยังไง
เดินลงกี่คนในระยะเวลานั้นในช่วงที่เที่ยงที่น้องลงไปนะคะ
ทีนี้คุณครูก็เลยใช้วิธีโดยแบบพิมพ์มาในไลน์แล้วว่า
คุณยายคะ คุณครูน่ะสอบถามไปยัง น้องทุกคนแล้วเขาว่าเขาไม่ได้ทำ
คุณครูก็ทำวีดีโอมาเลยค่ะวีดีโอส่งมาว่าให้น้องพูดว่าอันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้ตก
ยายยาย อ่า ทีนี้ก็คือ ค่ะคือน้องป้อนข้าวก็ไม่ได้ตกจริง อันนี้ในวิดีโอ
พอโรงเรียนแรกเนี่ย ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว ยังไม่เคยตรวจสอบ ยังไม่เคยตรวจสอบเลย
แต่ทางทางครูแจ้งมาในไลน์ ว่า ดูดูคลิปดูอะไรพวกนี้แล้ว มาในไลน์ค่ะ
ไม่ใช่ดูคลิปคุณครูน่ะทำคลิปขึ้นมาเอง
โดยให้นักเรียนทุกคนพูดว่าไม่ได้ไปทำใหม่วันใหม่
ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่วันที่เกิดเหตุ วันหลัง ค่ะ ถูกค่ะถูก ต้องค่ะอย่างนั้นแหละค่ะท่าน แล้วบอกว่า อย่างนี้ค่ะ ค่ะ ก็เลยจบ ค่ะก็เลยจบ จำลองเหตุการณ์มา ให้ยายดู อ่า เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ ไม่ได้ไปโรงเรียนที่ฟัน หักนะยายเอาเป็นว่าโรงเรียนแรกเนี่ย หลานสาวเนี่ย
มันเคยมีกรณีตกบันไดซึ่งหลานบอกว่าเพื่อนผลัก
ค่ะจริง แต่ทางโรงเรียนนั้นเนี่ยเขายืนยันว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น

ก็เลยย้ายโรงเรียนมาอยู่โรงเรียนที่เกิดเหตุณปัจจุบันนี้แหละ
คือโรงเรียนนาแก่พดุงราชกิจเจริญ
เป็นโรงเรียนรัฐบาลอันที่กล่าวถึงเมื่อกี้โรงเรียนเอกชน

ถูกต้องค่ะอ่าก็เลยให้ย้ายวันแรกอะ

คุณยายสมัครอะไรเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเข้ามาวันแรกอะ
ถูกต้อง ย้ายเลย ย้ายมาวันที่สิบเก้ากันยายนนะคะ ย้ายระหว่างป ย้ายมาวันที่เท่าไหร่นะฮะ สิบเก้ากัน
ยายน ย้ายกลางเทอมนั่นแหละ เพิ่งย้ายมา สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันจันทร์ค่ะวันจันทร์ตะกี้เนี่ยค่ะ

คุณยายก็ไหว้ตอบแล้วก็เห็นถือไม้เรียวนะไม้เรียวอยู่นะถือไม้เรียวยาก กระดานเด็กหรือ
พอไปส่งหลานที่ที่โรงเรียนเนี่ยครูเขาก็ยืนถือไม้เรียวของเขาตามอะไรกับปกติก็ว่ากันไปแล้วคุณยายก็ฝากฝังครูเขา
ค่ะว่าให้ดูแลเด็กแล้วคุณครูก็เอามานั่งข้างหน้าเพราะประตูทางเข้ามันจะมีทางเดียวนะคะ

คุณครูก็อยู่ฝั่งขวามือนะคะทางเข้าอยู่ซ้ายเนอะอย่างนี้คุณครูก็นั่งอยู่
คุณยายหันมาคุยมาเล่าให้ผมฟังนี่ผมจะได้เข้าใจเรื่องราวด้วย
ประตูทางเข้านะฮะถ้าอย่างนี้ประตูนี้ทางเข้าน่ะเป็นอย่างนี้เด็กก็อยู่ในห้องทั้งหมด
ครูก็นั่งอยู่ฝั่งขวามือของประตู อ่า แล้วรองเท้าเนี่ยก็จะมาวางเรียงชั้นอยู่ทุกคนไม่ได้ระบุชื่อ
รองเท้านะเหมือนโรงเรียนเดิมจะมีชื่อว่าคนนี้รองเท้า อ่าไม่เป็นไรเอาก็เป็นรายละเอียดของโรงเรียนเขา ค่ะ
โอเคแล้ว อ่าคุณครูก็นั่งอยู่นะคะนั่งอยู่เสร็จแล้ว อ่าคุณยายก็ฝากเด็กแล้วกลับไปโรงเรียนเดิมเพื่อไปเอาใบรับรองการเป็นนักเรียนมานะคะโรงเรียนเดิมเนี่ยกลับมาเพื่อ
ให้คุณครูนะคะคุณครูก็ต้องการคือหนังสือเด็กเรียนค่ะคุณครูก็เลยฝากไว้แล้วกลับไปที่โรงเรียนเดิมเอาหนังสือกลับมาประมาณไปเกือบชั่วโมงค่ะไปเปิดเซ็นเอกสารนู่นนี่นั่นนะคะ ที่ฝากที่ฝาก

ถูกย้ายจากนั่งที่กับหน้าคุณครูแล้วย้ายไปอยู่ชิดกระดานคุณยายเลยสงสัยนะ
อ๋อพอย้อนกลับมาเพื่อเอาเอกสารมาให้ที่โรงเรียน
ครูก็คือหนังสือมาให้แล้วคุณครูก็ย้ายที่แล้ว
แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมหลานสาวถูกย้ายที่นั่ง ค่ะถูกต้อง
เพราะว่าปกตินั่งคุณครูต้องนั่งตลอดเช้ายันเลิกนะคะ
อืมแล้วทีนี้ก็เลยไปนั่งชิดกระดานคุณยายก็เลย
เดินเข้าไปเลยเขาขอเดินเข้าไปก็เลยถามว่าเอ้าทำไมหนู
มานั่งใกล้กระดานจังเลยคอไม่เคล็ดเหรอแงนขึ้นไปนะ
ชิดประมาณเม็ดนะคะอ่าก็เลยก็เลยสงสารเด็กว่าจะคอเคส
ทั้งวันเนอะครับคุณครูก็เลยบอกว่าคุณยายคะคุณยาย
น่ะ ครูแม่ครูไม่เรียกคุณครูนะคะแม่ครูโรงเรียนใหม่
จะเรียกแม่ครูโรงเรียนหนึ่งก็เรียกคุณครูว่าทำไม
คุณยายน่ะดูสิคะหนังสือน้องสมุดน้องเนี่ยดูจะไม่
เรียบร้อยเขียนหนังสือก็ไม่สวยไม่ตรงบรรทัศน์ เอ่อ อืม
ชื่อน้องก็ขึ้นขึ้นลงลงชื่อกับนามสกุลเนี่ย
ครูเขาบอกอย่างนี้ บอกเลยค่ะแต่ดิฉันก็งงค่ะ งง
แล้ว แล้วยังไงแล้ววันนั้นคือน้องเรียนทั้งวันไหม
เรียนจนครบวันไหม ก็ขอขอดูเนาะแล้วก็ถ่ายว่าเออน้อง
เรียนดีนะเขียนหนังสือเก่งเนาะก็ถ่ายไปให้คุณแม่เขาดูแชร์ไปในไลน์เนาะ ยายเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องคุยกับผอโรงเรียนอีกเดี๋ยวทนายรณรงค์เขาจะแนะนำเรื่องคดี
คือไปเห็นตอนไหนว่าหลานเนี่ยเฮ้ยมันมีร่องรอยที่เหมือน
กับเออเจ็บมาฟันหักมาอะไรยังไงคือวันนั้นเนี่ย
สิบเก้ากันยาไปส่งหลานตอนเช้า อ่าตอนตอนยายย้อนกลับมาเอาเอกสารมาเห็น ค่ะ
หลานถูกย้ายที่เรียนครูมาพูดเรื่องที่ว่าหลานลายมือไม่สวยเขียนไม่สวย
ค่ะแล้วยังไงยายกลับบ้านก่อนแล้วมารับตอนเย็นเย็นก็คือสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะ
เลิกเรียน มารับค่ะ มารับก็เอานมขึ้นรถ เลิกเรียนยายก็กลับมารับอีกทีนึง แล้วยังไง
พ่อครูแจกนมให้หนึ่งรังน้องก็สะพายกระเป๋าแต่น้องมีอาการแบบแปลก
คือ แบบเดินขึ้นรถก็ร่างกายอ่อนเพลียแล้วว่าเวียนหัวซุดหวบลงนะคะได้ได้ประคองขึ้นรถอะ
ประคองขึ้นรถ ค่ะน้องไม่ไม่ค่อยแบบแข็งแรงดูแล้วเหมือนเหมือนแขนขาอ่อนแรงนะคะ
เหนื่อยล้าอะไรประมาณนั้น ค่ะกลับเลยรีบเลยก็ไปทานข้าวไปอะไร ก็พาหลานกลับบ้าน
นั่งพักการบ้านอย่าเพิ่งทำเพราะว่าแม่ครูบอกว่าอย่าเพิ่งให้นั้นให้น้องหัดเขียนการบ้าน
หนังสือให้สวยโฟกัสไปเรื่องหนังสือให้สวยเขียนหนังสือต้องสวยนะคะ แล้วทีนี้คุณยายก็เลยว่าเอ้า อืม
น้องก็แปลกให้ทานข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วก็เลยเข้าไปแปลงฟันค่ะในห้องน้ำอาบน้ำก่อนก็เลยแปลงฟัน
คุณยายก็เคยเห็นแบบน้องน่ะฟันอะหนึ่งซี่นี่คือหลุดเองโดยธรรมชาติประมาณสองอาทิตย์เนี่ยสามอาทิตย์ที่แล้วน่ะ
เขาหลุดเองแล้วก็เอาฟันมาให้ดูเขาจะต้องเอาหลักฐานมาให้ดูว่าหลุดเองไม่มีเลือดไหล
มาส่องดูแล้วมีไอ้เลือดคั่งอยู่ในไรฟัน ซึ่งไม่ใช่หลุดตาม
เนี่ยเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับ มานะ ฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะ ก็ค่ะ ค่ะ

ครับว่าพอเห็นน้องเขาหลานสาวฟันหลุดไปซี่นึงเนี่ยแล้ว

ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ
ชั้นปหนึ่งที่โรงเรียนที่นครพนมเนี่ยนะฮะ
คุณยายบอกว่าหลานสาวเปลี่ยนโรงเรียน

กลับมาบ้านฟันหักไปซี่หนึ่ง

บอกว่าคุณครูไม่ให้บอกนะคะบอก
ถามเลยว่าฟันหายไปไหนคุณยายทำ
บอกว่าคุณครูไม่ให้บอกมีอะไรให้บอกคุณครูเอง

คุณยายช่วยอะไรไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ

แต่ไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่บอกว่าครูไม่ให้บอก

อังคารวันรุ่งขึ้น ก็ไปเรียนตามปกติ

พอกลับบ้านมา ไปรับกลับบ้านมา
ค่ะทานข้าวอะไรตามปกติให้ทำการบ้าน

พอถอดเสื้อแกะกระดุมเสื้อออกแล้วถอด
ถกเสื้อขึ้นก็เห็นรอยนะคะรอยอย่างนี้รอยอย่างนี้
เห็นที่ไหนแผ่นหลังแผ่นหลังข้างนะคะ
เห็นชัดเลยเหรอเป็นรอยเป็นรอยแบบรอยแบบนี้ค่ะรอยแดง

ไม่ยาวเท่าไหร่ก็ประมาณประมาณนี้ลงมาค่ะแบบ

ค่ะถูกตีนั่นแหละเพราะน้องก็ถามน้องว่ารอยอะไรเหรอ
ทำไมมันมีรอยสองสองรอยด้านหลัง
น้องก็เลยบอกว่าคุณครูตี
อ้าวใช้อะไรใช้อะไรดีเขาบอกใช้ไม้เรียว

คุณครูบอกว่าหนูเขียนหนังสือไม่สวย
อ้าวแล้วเพื่อนล่ะอยู่ด้วยกันไหมเขาเขียนสวยไหมเพื่อนอะ

แล้วให้หนูอยู่กับคุณครูสองคนปิดประตูใส่กรแล้วก็ตี
ไม่ให้ร้องดังถ้าร้องดังจะตีหนักกว่าเดิม

แล้วยายทำไงต่อวันรุ่งขึ้นไปโรงเรียนเลยใช่ไหมเห็นบอก

ตกใจค่ะไม่เคยเห็นแบบว่ารุนแรงขนาดนี้เราเรา
หมายถึงว่าในสถานที่การศึกษานี่จะมีความรุนแรงนะคะ

วันต่อมาเนี่ยยายก็เลยไปหาที่โรงเรียนเพื่อจะเพื่อจะเจอครู
แต่ไม่เจอจะไปถามได้เจอผอ.

ในในโต๊ะทำงานท่านเดินเข้าไป
เจอท่านผอกับท่านรองท่านรองผออยู่ด้วยกัน อ่าก็เลยขอคุยนะคะ แล้วผอ.
วันนั้นว่ายังไงพอบอกว่าเอาอย่างงี้ถ้าถ้าจะให้พอไก่เกลี่ยนะ
ก็คือให้พอนี่ให้น้องน่ะเรียนที่ที่ห้องเดิมได้ไหมหนึ่งทับสอง
กับคุณครูคนเดิมนี้ได้ไหมแต่พอรับปากว่าจะไปพูด
คุณครูว่าไม่ให้ตีอีกอ่าอย่างนี้นะคะพูดอัดเสียงไว้อยู่นะครับ
ยายว่ายังไงแล้วคุณยายบอกว่าเอาอย่างงี้ถึงรับปากยังไง
เด็กก็ยังไม่สบายใจระแวงอยู่เขากลัวอยู่ขอเป็นย้ายห้องนะคะย้ายห้อง ค่ะถูกต้องค่ะ ผอเลยเลยคุยกับท่านรองที่อยู่ด้วยกันอะ ขอย้ายห้อง ย้ายไหม
ครับ ครับสวัสดีครับ

เชื่อว่าท่านผอคงจะทราบเรื่องอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าคุณยายของของน้องเนี่ยเคยไปคุยด้วยแล้ว

ไปตีเด็กเอาอะไรนะเอารองเท้าเลยเหรอยาย
ค่ะรองเท้าเอามือแล้วก็เอารองเท้า

จริงหรือเปล่าครับบอกเด็กลายมือไม่สวย

ผมขอขอชี้แจงก่อนนะครับเพื่อความหนึ่งอ่า
คุณยายมาสมัครเรียน

สิบห้า ครับ สิบห้ากันยานะฮะ

ครับ ผมก็เลยบอกว่าเออ
ถามว่าทำไมมันจะสิ้นภาคเรียนแล้วคุณยา ภาคเรียนซะก่อนเพราะมันใกล้จะจบแล้ว อืม คืออัน
กลางภาคแล้วอันนี้คือมาสมัครปลายภาคเลย

ต้องทำหนังสือจากทางโรงเรียนเดิม

ก็เรียนได้แต่เรียนได้อยู่แล้วครับ

หลังจากนั้นก็วันที่สิบหกก็ไม่ได้มาคุณยายแล้วก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ครับอาทิตย์อ่า
แล้วก็วันที่สิบเก้ายี่สิบ ที่มามาเอาเด็กมาเรียน
แต่ว่าหลักฐานยังไม่ส่งมาหลักฐานการย้ายนะ
ครับ มาครับก็ให้เรียนตามปกติครับทางคุณครูก็สอนตามปกติผมก็ให้ครูแป้ง
เพราะว่าท่านรองมอบหมายให้ท่านรองดูฝ่ายวิชาการ

แต่ทีนี้ก็พอวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันที่

คุณครูลงโทษ มันเป็นไงล่ะลงโทษยังไงผมก็ถามเนาะ
โดนโดนแม่ครูตี ซ้ายขวาทางด้านหลัง ครับ
โอ้ หนักกว่านั้นบ่พอเขาว่าแบบนี้แต่ผมก็ดูเด็ก วันนั้นผอดูเห็น
เห็นเห็นเด็กนักเรียนแล้ว มีร่องรอยอย่างที่คุณยายบอกเลยไหม
ครับผมก็เห็นว่าเด็กไม่ได้มีอันนั้นเลยไหนล่ะพอก็ถาม
เด็กมันก็ไม่ซ้อมทีแรกยายก็บอกว่า
พอไปสิว่าโดนคุณครูเอาไม้เรียวตีทางซ้ายทางขวา
พอก็เลยว่าอ้าวก็โดนคุณครูตีทางซ้ายทางขวา
พอดีผมอยู่กับท่านรองด้วยวันนั้นนะครับ
เอาไหนขออนุญาตเปิดดูซิด้านหลังน่ะ
เปิดหลังใช่ไหมฮะ อ่า

ไม่มีเลยลอยนะครับ

เดี๋ยว หนูทายา ครับครับครับ
เอาล่ะเอาตรงหลังเนี่ยไม่มีรอยคุณยายบอกทายา
แต่ทีนี้ไอ้ฟันฟันที่หักอะ
พอได้ได้เห็นคลิปที่ยายเขาถ่ายไว้ไหมฮะว่าหลานสาวเขาฟันหักตอนมาโรงเรียนอะไร

พอวันต่อมาเพราะวันแรกก็มีแต่ประเด็นนี้
ประเด็นว่าคุณครูทำร้ายร่างกายทางซ้ายทางขวานี่
แล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะสืบสวนสอบสวนให้นะยายเด้อ

ผมไม่นั่นแหละเพราะเป็นนโยบายของทางกระทรวงอยู่แล้ว

แล้วก็ผมผู้กำชับอยู่เสมอในเรื่องลงโทษเด็ก

ไม่ได้นิ่งนอนใจล่ะ แล้วผมก็ วันต่อมาผมก็เอาครูเอาครูไปแป้งนั่นแหละมา อ่า
สอบถามมามันเป็นยังไงแม่ครู

ก็ได้พูดกับแม่ครูแม่ครูก็เลยพูดรายละเอียดให้ฟังว่า

นะการอ่านการเขียนนะก็เลยต้องจับมือจับมือเนี่ยค่อยเขียนไป

เออจับมือเด็กเขียนแล้วก็ทีแรกเอามานั่งใกล้ครูก่อน

เพราะว่าดูแล้วถ้าไปเข้ากับกลุ่มมันก็ เพื่อนเขามันจะไปมันมันพร้อมแล้วนะ
แล้วก็เลยนั่งข้างคุณครู

ที่คุณครูให้เขียนวันที่ผมถามแล้วเขียนวันที่นี้
ล้เพราะวันที่นะครับเขียนเฉพาะวันที่
เหตุผลที่ว่าทำไมถึงย้ายเด็กมาอยู่ใกล้กับกระดานดำ
เมื่อกี้นี้ผมผมดูรายการท่านอยู่ พอดีผมถามครูแป้งนะครับ ทีนี้เพราะว่า ครับ เอ๊ะเสียงเสียงอะไรมันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอยู่
วันนั้นไม่ได้มีเรื่องฟันหักวันที่ยี่สิบเอ็ดน่ะ
คือวันวันแรกที่ยายเข้ามาหาผอเนี่ยคุยแต่เรื่องรอยที่หลัง

ซึ่งพอดูแล้วไม่มีแต่ยายบอกว่าทายา
ยายบอกว่าทายาแล้วทายา
ไม่มีประเด็นเรื่องเรื่องฟันหัก

วันรุ่ง ขึ้นผอ.อ่าแล้วก็ผมก็รับปากก็เลยเรียกครูแป้งมาถาม
อ่าผมจะสืบสวนสอบสวนแล้วก็จะมาถาม

แล้วเรื่องฟันมันมายังไงเนี่ยเรื่องฟันมันมาตอนไหนยังไง
นี่ผมก็เลยถามว่าเออฟันล่ะคือเมื่อวาน
นี้เนี่ยเด็กมันเอาฟันมาให้ดูอ่าแก
ให้พูดนะคะ ตอนเช้าวันไหนตอนเช้าหลัง
ตอนเช้าวันที่ ตอนเช้า คุณยายก็ โรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลนาแก ว่าโดนคุณครูไปพูดกับโรงพยาบาลว่าตบไปเอาแล้ว ตบขวา
ผมก็เลยพูดกับคุณยายว่าอ้าวยายทำไมถึงไม่พูดอย่างนั้นเลยมันทำไมไม่มาถามกันก่อนว่าเหตุผลมันเป็นยังไงนะ

ก็คือพอวันแรกที่ยายมาหาเนี่ยมีแต่เรื่อง

แล้วพออีกวันหนึ่งยายมา
มาหาใหม่หรือว่ายายไปแจ้งความนะ
ก็ไม่รู้แหละครับว่ายายก็บอกว่ายายอาจจะไปแจ้งความเลย แต่เอาเอาเป็นว่ายาย
ยายไปโรงพยาบาลแล้ว แล้วมาบอกเพิ่มว่าว่าหลานสาวเนี่ย พยาบาล
บอกว่าหลานนี่ถูกคุณครู ซ้ายตบขวาแล้วก็ฟันล่วง
พอก็เลยถามว่าเอ้าแล้วทำไมไม่มาบอกตั้งแต่วันนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
ก็พูดอย่างนั้นแหละวันนั้นไม่มีนะแล้ววันนี้ทำไมไปไปแล้วทำไมไปบอกคุณหมออย่างนั้น
เพราะว่าคุณหมอก็โทรมาหาผมอืมอ่าผมก็บอกว่าเอาถ้าจบจริงจริงแล้ว
ช้ำไหมล่ะถ้าตกซ้ายตกขวาเนี่ยปากก็คงจะโอ๊ย
นั่นแหละตบซ้ายตบขวาเนี่ย อ๋อมันก็เลยเป็นเรื่องมันก็เลยเป็นอย่างนี้
ครับผมก็เลยแล้วผมก็เอาแป้งมาทีนี้ตักแป้ง
เออครูแป้งเขาว่ายังไงเขาครูแป้งไปตบเด็กเขาจริงไหมเอารองเท้าไปตบจริงไหมจนเขาฟันหลุดเลยเนี่ย
โอ้ยพอหนูไม่ได้ทำก็เห็นเด็กมาเอาเอาเอามันมาแจ้งว่าไอ้ฟันมันหลุดฟันมันร่วง อืม
แกก็สังเกตแล้วว่ามันมันก็ไม่เป็นอะไรนะดูเลือดก็ไม่มีแกบอกว่านะก็เลยบอกว่าเออ อืม
แล้วก็เอาไปโยนใส่ หลังคา คนละ เรื่องเดียวคนละเรื่องเดียวกัน แล้ว ฟันหลุดจะไม่มีเลือดเลยเหรอ คือคือเท่ากับว่าเรื่องตีครูแป้งก็บอกว่าไม่ได้ตียืนยัน
เรื่องฟันหลุดครูแป้งก็ยืนยันว่าไปตบเด็กอะไรเด็กไม่ได้ทำเด็กฟันหลุดเอง
ครับครับอ่าแล้วก็ผมบอกว่าให้ยายมา

ท่านผอ ต้องครับถูกต้อง

ผมก็แจ้งไปแล้วแล้วทางพมนะ

ทางเขตพื้นที่ก็มาแล้วก็

คุยที่ไหนไปคุยที่เทศบาล

ไปที่เทศบาลก็ไปรอคุณยายอยู่นั่นแหละนะ
สักพักว่าคุณยายก็ต้อง

แต่ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็แยกไป

โน่นนั่นนี่อ่าหลังจากนั้นแล้วก็
สุดท้ายก็ขึ้นมาพบ
มาพบกันผมกับยายแต่ว่าลูกน่ะ

คุณยายบอกว่ากลัวพอกลัวครู
ไม่ให้มาก็เลย

พบกับเด็กนะเด็กยังไม่ได้พบครับ

ของเทอมหนึ่งแล้วใช่ไหมครับใช่ครับใช่

ที่แรกว่าถ้าจะมาก็ถ้าไม่อยากมาก็เราก็ทำเหมือนช่วงโควิดก็เอาเอกสารเอาอะไรไปไปทำที่ที่บ้านนะ อ่าเหมือนกับเราเรียนตอนช่วง โควิด อ๋อให้สอบให้สอบที่บ้าน ถ้าเกิดไม่สบายใจก็

ก็ว่ากันไปนั่นแหละนะครับ ฝ่ายชายบอกว่าในเมื่อเกิดเรื่อง ไม่เอาแล้วจะไป จะไปไหนล่ะทาง เขาก็ถามเนาะ แล้ว
ว่าจะไปสารคามเช่นเดิม
แต่คุณยายคุณยายจะจะย้ายโรงเรียน

แต่พอ ผอองศาเนี่ยบอกว่า แล้ว
ถ้าไม่สบายใจสอบเอาข้อสอบ
หรือว่าทำแบบโควิดช่วงโควิดไปสอบที่บ้านก็ได้

แต่คุณยายจะขอย้ายโรงเรียนใช่ไหมผอ.

อ่าคุณยายว่าไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

อะไรไหมฮะ แบบนี้ครับผมก็สัมภาษณ์ผมก็ไปสอบสวนดูแล้วมันไม่

ลูกน้องผมเหมือนกันนะครับ
เข้าข้างครับเพราะว่ามีมูล
แล้วผมก็ไปสอบไปสอบถามข้อที่

กับคุณยายนี่นะครับแต่ผมไม่พูดหรอกนะก็แล้วไปแล้ว
แต่ทางทางเจ้าหน้าที่

ไม่สามารถที่จะไป อ่าเอา

ถามครูแล้วไม่มีมูลความจริงเกี่ยว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้ามันความจริงผมก็จะแต่งตั้งคณะกรรมการเพราะว่าอันนี้ความจริงแล้วผมถามทุกฝ่ายแล้วไปถามเด็กที่อยู่ในห้อง

เนี่ยสอบแล้วไม่มีมูลความจริง ครับ ครับครับถูกต้องครับ

เด็กอะไรหรือเปล่า ไม่เหลี่ยม เวลาเขาชี้น่ะนะเวลาบางทีมันมันชี้เอาเอามันอยู่ใน กระดานชี้อ่านตามแบบนี้นะ เอา เอาเอาละ

เติมบอกมาทางรายการได้นะฮะ เดี๋ยว ครับครับครับครับท่านครับ

ได้ฟังผอแล้ว เรื่องย้ายโรงเรียน ครับ

ที่บ้านให้จบเทอมไปก่อนก็ได้ อ้าวขอบ ครับได้ครับ

ครับสวัสดีครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ฟังผอแล้ว เดี๋ยว

ต่อ คุยกับคุณยายด้วย แต่เราได้ฟัง ครับ ครับ
กันแล้วนะอ่าผอเขาบอกว่าทางโรงเรียน

ครับ เปิดปากกับภาคภูมิ
ท่านผู้ชมครับต้องฟังกัน
ทุกฝ่าย ครูแป้งบอกว่าอยาก ครับ

แป้งครูของหลานสาวของคุณยายอยู่ใน

ครูแป้งครับ ค่ะสวัส

เอาผมขอด้วยเวลาที่จำกัดหนึ่ง
ก็คือครูแป้ง เอาเรื่องหลังก่อน ไปเคี่ยน

คุณยายเนี่ย ไม่เลยค่ะเพราะว่าอ่าคุณยาย
หาหนูเมื่อวันว่าทำร้ายตอนเที่ยง
วันอังคารใช่ไหมใช้ไม้เรียว

ของวันนั้นหนูได้ถ่ายรูปของเด็กส่ง

ค่ะก็คือสามารถเข้ามาตรวจสอบในไลน์
ได้เลยเพราะว่าทำไปการส่งรูปภาพไป

แล้วหรือว่ายังไงฮะไม่ไม่ถ่ายเป็นปกติ
คุณยายอาจจะมีการสอบถามหนู
ตลอดตอนเช้าก็ทักมาถาม

ทักมาว่าตอนนั้นหนูกินข้าวอยู่ก็เลยไม่ได้ตอบแต่เที่ยง
สิบสองหนูเข้ามากินน้ำในห้องเรียน
หนูก็เลยถ่ายรูปไปให้คุณยายดูเด็กคนนี้มาเรียนกับหนู
แค่สองวันค่ะอ่าทีนี้คุณ
แป้งย้อนไปวันจันทร์เนี่ย เอาเอาเรื่องตี

เอารองเท้าไปรองเท้าไปตบไป

ไหมไม่เลยค่ะอ่ารองเท้า
ถ้าสมมุติว่าหนูเอาใช้รองเท้าตบ
ตบข้างซ้ายข้างขวา
ตบตรงกลางจนฟันหลุดครับรูปของเด็กที่หนู

ช้ำที่ปากที่ริมฝีปากแต่นี่คือไม่มีรอย
อะไรเลยแล้วหนูจะถ้าหนูทำจริงหนู

ไหมคะว่าเออเป็นแบบนี้มันก็ต้องมีร่อง
รอยไม่ใช่ว่าจะฟันหลุดอย่างเดียว

ช้ำที่ปากแต่ว่าเด็กไม่มีรอย

อยู่คือถ้าเด็กโดนกระทำ
ฟาดซ้ายฟาดขวาตบตรงกลางจนฟัน

หลานฟันฟันหลบฟันหลุดปากมี

ถ่ายวันจันทร์ค่ะ ถ่ายวันจันทร์
แต่ครูแป้งบอกเอ้าวันอังคารยังมาเรียน

ครูแป้งได้เห็นรูปของเด็กใน
ที่ยายเขาเอาไปไปลงหรือไปเผย
แพร่ไปร้องตามจุดต่างต่างรูปเนี่ยเห็นค่ะแล้วมัน

ที่ครูแป้งเห็นไหมอ่าเห็นค่ะคืออ่ารูป
คะฟันร่วงมาหนูก็เลย
ได้ทำการแคปเอาไว้เพราะว่าจะจะมาหลอ

ฟาดหน้าฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วตีกระทบปากจนฟันหลุด
คือใบหน้าของเด็กต้องมีรอยช้ำ
แต่ว่าใบหน้าของเด็กคือปกติมากตามรูปที่หนูได้ถ่ายส่งให้คุณยายดูในวันอังคารถ้าโดนตีในวันอังคาร

ทั้งนั้นกลุ่มสี่ห้าคนนะคะที่ส่ง

ก็เข้ากับเพื่อนได้ดีอะไรก็ถ่ายช่วงเฉพาะเที่ยงหลังจากนั้นครูแป้งทำ
ร้ายเขี้ยนตีเด็กก็ปิดประตูอยู่สองคนคุณครูแป้งจะกล้าถ่ายภาพเหรอ

ให้แบบนั้นเหตุการณ์อย่างนั้น ภาพเห็นสภาพ ค่ะมีภาพค่ะ
คุณยายได้ทำการถ่ายรูปของหลานเอาไว้
ทั้งปากและใบหน้าทั้งสองข้างหนูก็ได้
ทำการแคปเอาไว้ก็คือคุณยายน่ะถ่ายรูปหน้าเด็กโพสต์ลงอะ ครูแป้ง คุณยาย
บอกว่าอันนี้มันเป็นภาพตอนช่วงที่ที่ครูแป้งถ่ายมาเป็น
ช่วงหลังเที่ยงหน่อยนึงแต่ว่าหลังจากนั้นน่ะ ไปปิดประตูแล้ว
ไปตีเด็กหรือเปล่าอ๋อมามาสอบถามคุณครูที่โรงเรียนได้เลยค่ะไม่มี
การปิดประตูใดทั้งสิ้นตอนตอนพักเที่ยงเพราะมีเด็กอยู่ใน
ห้องเรียนตลอดเวลา ไม่มีนะ ที่โรงเรียนเขามี มีวงจรปิดไหมในโรงเรียน
วงจรปิดอะไรไหมฮะมีกล้องที่เราจะมาเพราะยายเขาไปแจ้งความ
เราเราจะมีหลักฐานในการที่เราจะต่อสู้ไหมว่าเราไม่ได้
ทำจริงจริงครูแป้ง หลักฐานมีแน่นอนค่ะอืมเราเราได้เก็บหลักฐานในส่วน
ของเราไว้แล้วค่ะ เป็นอะไรฮะเป็นอะไรฮะหลักฐาน เป็นวงจรปิดหรือ
เป็นพยานบุคคลหรือเป็นเพื่อนครูด้วยกันหรือเด็กนักเรียนหรือ
ยังไงค่ะก็มีครบทุกอย่างค่ะกล้องวงจรปิดก็มีใช่ไหม
ไหมฮะ กล้องวงจรปิดอะไม่มีค่ะในชั้นเรียนไม่มีค่ะ อืมเอาเอาเป็น
ดุเด็กตีเด็กอย่างนี้มีไหม ไม่เคยเลยค่ะหนูไม่เคยตีเด็กทำร้ายเด็กเลย
ในในความรู้สึกหนูนะคะขออนุญาตพูดหนูยังรู้สึกเป็นห่วงเด็กอยู่ตอนนี้
ว่าเด็กนี่จะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าอยู่กับผู้ปกครองผู้ปกครอง
จากโรงเรียนเดิมก็มีได้ทำการย้ายมาโรงเรียนนี้ก็จะได้ย้าย
แล้วเด็กอาจจะเป็นยังไงก็อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบดูแลเด็กให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ที่ห่วงที่สุดคือเรื่องการสอบด้วยใช่ไหมของเด็กเนี่ย
ใช่ค่ะ ที่ความเด็กเด็กเขาบอกเขาไม่สบายใจเลยถ้าจะกลับมาโรงเรียนแล้วมาเจอครูแป้งจะเอาไงดี
อันนี้ยายเขาบอกนะ อ๋อไม่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าอ่า อ่าก็ขอฝากอ่า
ถึงหน่วยงานอื่นที่สามารถที่จะนำพาเด็กไปในที่โรงเรียนที่ดีหรืออะไรที่มันเหมาะสมกับเด็กอะค่ะ
ครับอ้าวส่วนถ้าใครจะแจ้งความยายจะแจ้งความอะไรก็ก็พร้อมต่อสู้หมดมีหลักฐานหมด
ค่ะพร้อม เรายืนยันชัดเจนว่าเราไม่ได้ทำ หน้าห้องมีวงจรปิดไหม กล้องวงจรปิด หน้าหน้าห้องมีวงจรปิดไหมครูแป้ง
ถ้าในห้องไม่มีเนี่ย หน้าห้องไม่มีค่ะแต่ว่าอ่ารูปภาพที่หนูถ่ายไว้อะครับ
หนูน่ะสามารถที่จะซูมเข้าไปดูได้ว่า ร่องรอยแน่นอนอ่าได้ ครับขอบขอบคุณครูแป้งนะฮะ
สำหรับข้อมูล แล้วก็ แล้ว ครูแป้งไม่เห็นเลือดเด็กเลยเหรอวันที่ฟันหลุดอะ
วันที่ฟันหลุดเห็นเลือดเด็กอะไรไหมครูแป้ง อ๋อวันที่ฟันหลุดไม่เห็นเลือดเลยค่ะ อ่า
หนูได้สอบถามของนักเรียนในชั้นเรียนแล้วนะคะว่าใครเห็นอ่า
เหตุการณ์ไหมเด็กก็บอกว่าไม่เห็น อ่าครูแป้งครับผมผมเวลาหมดจริงจริง
ขอบพระคุณจริงแต่ว่าได้ข้อมูลแล้วได้ฟังจากครูแป้งทั้งสองฝั่งแล้ว
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับคุณยายหมดเวลาจริง
แต่ว่าได้ฟังเรื่องราวแล้วยังไงหาทางให้น้องเนี่ยได้ไปสอบก่อนนะจะตัดสินใจวิธีไหน
ค่อยว่ากัน จะสอบเอาข้อสอบมาทำที่บ้าน ไปสอบให้เสร็จก่อนไปสอบให้เสร็จก่อน
หรือว่าย้ายโรงเรียนยังไงเอาให้ผ่านเทอมนี้ก่อนเป็นห่วงหลานไม่ใช่หรอก
ครับ ครับ ทนายรณรงค์ผมขอโทษจริงๆวันนี้ เวลาน้อยทิ้งท้ายหน่อย
จะเอายังไงคดีนี้ คืออันนี้นะครับความถูกต้องก็ต้องมาก่อนนะ
ทำไม่ทำเราไม่รู้หรอกแต่ต้องให้สหวิชาชีพเดือนหน้าเขานัดสอบกัน
สี่ตุลาใช่ไหม สี่ตุลาไปสอบให้เสร็จ
ได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลายคดีโรงเรียนบอกไม่ผิด
สหวิชาชีพสอบปุ๊บสั่งฟ้องนะมีเยอะนะ
คือทางตำรวจเนี่ยนัดสหวิชาชีพมาสอบเด็กสี่ตุลาคม
แต่เรื่องการเรียนสัปดาห์หน้าหลานต้องสอบนะปหนึ่งเนี่ย

ยายก็อยากฝากคุณครูแป้งเหมือนกันว่าจิตใจทำด้วยอะไรถึงโหดร้ายทารุณขนาดนี้
แป้งเขายืนยันว่าไม่ได้ทำเดี๋ยวไปว่ากันต่อ
ตามกระบวนการขอบคุณจริงๆฮะขอบคุณคุณยายขอบคุณทนายรณรงค์จริงๆ ขออภัยวันนี้นะฮะเพราะว่าได้คุยกันหลายฝ่ายเลยท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งพบกันใหม่นะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึง สวัสดีครับ
ศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐ